ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะต้องบอกเลยว่าไม่น่าเชื่อว่าจะทำกันได้ลงคอแบบนี้นะคะ
มันเป็นเรื่องที่สลดและเศร้าใจมากจริง
เรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปเมื่อยี่สิบสามกรกฎาคม
ในซอยแจ้งวัฒนะปากเกร็ดยี่สิบหกที่นนทบุรี
มีคนไปเจอถุงสีดำเป็นถุงดำอยู่ที่กองขยะ
แล้วเหมือนกับมีขาเด็กโผล่ออกมาจากถุงนี้
เขาก็เลยไปเปิดถุงดูเป็นเด็กทารกเพศหญิง
ตัวเขียวแล้วนะคะตัวเขียวปากเขียวแล้วตามตาจมูกปากเนี่ยมีแผลเต็มไปหมดเลย
คนที่เจอเขาบอกว่าพยายามจะเขย่าตัวเด็ก
เด็กขยับตัวแล้วเด็กเอามือไปกุมนิ้ว
คนที่ไปช่วยอะคนที่ไปเจออะโอ้โหคนที่ไปช่วยบอก
เป็นสิ่งที่เขาคิดในใจเลยว่าหนูต้องรอดนะลูก
แต่สุดท้ายเด็กคนนี้ไม่รอดนะคะครับเสียชีวิตนะคะ
แล้วเหตุการณ์แบบนี้ มันเดาได้ ว่าคนที่ทำก็คือแม่แท้ของเด็กคุณผู้ชม
คือเขาเป็นคู่รักวัยรุ่นแม่อายุสิบแปดพ่ออายุยี่สิบ
เหตุการณ์นี้นะคะอย่างที่บอกว่าต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ยี่สิบสามกรกฎาคม
ตำรวจสพปักเกร็ดได้รับแจ้งว่าพบทารกวัยแรกเกิด
ถูกทิ้งอยู่ในกองขยะค่ะข้างคอนโดมิเนียมในซอยแจ้งวัฒนะปากเกร็ด
จังหวัดนนทบุรี ก็ไปตรวจสอบเป็นทารกเพศหญิงนะคะ
ห่อด้วยผ้าขนหนูสีน้ำตาลใส่ถุงดำไปทิ้งไว้ในกองขยะ
สภาพคืออิดโรยเพราะว่าถูกทิ้งไว้นานหลายชั่วโมง
เจ้าหน้าที่ก็นำทารกส่งโรงพยาบาลชนรับประทาน
ต่อมาตำรวจชุดสืบสวนลงพื้นที่ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดแถวนั้น
แล้วก็ไปดูกล้องวงจรปิดภายในคอนโดมิเนียมนี้ด้วยนะคะ
มันมีกล้องตัวที่อยู่ใกล้กับถังขยะค่ะ
จะเห็นภาพนี่ถุงสีดำเนี้ยตกลงมาจากบนอาคาร
ไปกระแทกขอบปูน แล้วหล่นไปที่พื้น เจ้าหน้าที่ก็เลยบอกเลยว่าถุงนี้น่าจะถูกทิ้งลงมาไม่เกินชั้นสาม
เขาดูจากความแรงที่รอยกระแทกอะไรแบบนี้นะคะเพราะว่าเด็กที่อยู่ในถุงดำก็ไม่ได้เสียชีวิต
แต่ว่าบาดเจ็บทีเนี้ยตำรวจเจ้าหน้าที่ก็เลยไปตรวจสอบห้องพักที่อยู่ตรงกับถังขยะอะค่ะ
ขึ้นไปห้องที่ตรงกับถังขยะที่ชั้นสามในห้องไปเจอผ้าอนามัยเปื้อนเลือดหกชิ้น
มีเสื้อเปื้อนเลือดในห้องน้ำมีรอยเหมือนกับเพิ่งทำความสะอาดใหม่ใหม่
แต่ยังมีคราบเลือดติดอยู่ ก็เลยเรียกตัวคนที่อยู่ในห้องนี้ค่ะ
ไปสอบปากคำนางสาวออมนามสมมุตินะคะอายุสิบแปด
ก็ต้องส่งโรงพยาบาลไปตรวจร่างกายคุณหมอบอกว่านางสาวออมคนนี้
อวัยวะเพศฉีกขาดประมาณสองเซนติเมตรเลือดตกในมดลูก
คุณหมอให้นอนพักอยู่โรงพยาบาลเพื่อขูดมดลูกนางสาวออมคนนี้ไม่ยอมนอนโรงพยาบาล
เจ้าหน้าที่บอกว่าถ้าอย่างนั้นขอตรวจ ดี เอ็น เอ เพื่อเปรียบเทียบกับเด็กทารกที่เจอในถุงดำ
ที่โรงพยาบาลตำรวจแล้วผลตรวจ ดี เอ็น เอ ของนางสาวออมวัยสิบแปดคนนี้มันก็ตรง
ตรงกับทารกที่ถูกทิ้งในกองขยะจริงจริงอะครับชุดสืบสวนรวบรวมหลักฐานค่ะ
ขออนุมัติศาลจังหวัดนนทบุรีจับกลุ่มนางสาวออมคนนี้นะคะแล้วก็จับแฟนนุ่มด้วยนะคะ
แฟนนุ่มอายุยี่สิบสามจับตอนที่นอนพักกันอยู่ในห้องนี้แหละค่ะ
แล้วก็นำตัวมาสอบปากคำที่โรงพักเช้าวันนี้นำตัวทั้งคู่ไปสอบปากคำเพิ่ม
ทีนี้ฝ่ายหญิงนางสาวออมวัยสิบแปดเนี่ยยอมรับว่าเด็กทารกเพศหญิงคนนี้เป็นลูกของเธอ
อืมยอมรับว่าเธอเป็นคนโยนเด็กทารกลงมาแต่เธอบอกว่าเธอทำคนเดียว
ฝ่ายชายไม่รู้เรื่องด้วยแฟนนุ่มไม่รู้ไม่เห็น แต่อยู่ห้องเดียวกันเนี่ยนะ
ใช่ แล้วเขาให้ข้อมูลแบบนี้นะนางสาวออมเนี่ยบอกว่าเธอกับแฟนเช่าห้องพักที่เนี่ย
อยู่มาห้าเดือนแล้ว ที่ผ่านมาไม่รู้เลยว่าตัวเองท้อง อืม
ตลอดเวลาไม่รู้เลย เช้าวันที่ยี่สิบสามกรกฎาคม
กลับมาที่ห้องพักจู่ปวดท้องเลือดไหลแล้วเด็กก็คลอดออกมาเลย
เป็นเพศหญิงเธออ้างว่าเธอตกใจทำอะไรไม่ถูกกลัว
อายุยังน้อยไม่พร้อมจะมีลูกตัดสินใจไปหยิบน้ำยาล้างห้องน้ำอะ
คุณผู้ชมเนี่ย น้ำยาล้างห้องน้ำอะ กรอกใส่ปากเด็กค่ะ
หอดใส่ตาเด็กหยอดใส่จมูกเด็กทารกที่เพิ่งคลอดออกมา ครับ
แล้วก็เอาผ้าเช็ดตัวพันร่างเด็กนะคะ ตอนนั้นนางสาวออมก็บอกว่าอ๋อ
ลูกเธอยังหายใจอยู่นะยังขยับตัวอยู่นะ
แต่ดูสิ่งที่ทำลงไปสิแล้วเด็กยังไม่ตายนะคะ
เอาใส่ถุงดำอะมัดปากถุงโยนลงมาจากชั้นสามอะ
ฝ่ายชายแฟนนุ่มบอกว่าไม่รู้เหมือนกัน

วันเกิดเหตุแฟนสาวก็แค่ให้ไปซื้อผ้าอนามัยให้เท่านั้น
ไม่รู้เลยว่าแฟนสาวจะมาก่อเหตุแบบนี้ การอ้างว่าไม่ทราบว่าตั้งครรภ์ในตลอด แปดเก้า เดือนที่ผ่านมา ทาง ตำรวจ ปักใจเชื่อไหมคะ อันนี้ ก็เป็นคำ ให้การไม่ฮะเป็นคำ
เราก็สามารถตรวจทางด้านคุณหมอได้ทางสูตินรีเราตรวจได้อยู่แล้วครับตรงนี้เราต้องให้หมอตรวจสอบทั้งหมดนะครับ ฝ่ายผู้หญิงแม่เด็กนี่ยังเป็นเยาวชนนะฮะ

แต่ว่าจำลองเหตุการณ์ที่สถานีตำรวจนะครับ
ไม่ได้ไปที่จุดเกิดเหตุตอนที่โยนถุงลงมา
การทำแผนการนำมาแถลงข่าวก็เลยเฉพาะฝ่ายชายที่อายุยี่สิบสามแล้วนะครับ
จุดสำคัญก็คือหอพักแห่งนี้ในท้องที่ของสพปากเกร็ดเนี่ย

หนูน้อยคนนี้ที่อยู่ในถุงดำที่ถูกโยนลงมาตามกล้องวงจรปิดเนี่ย
ยังไม่ตายนั่นแสดงว่าไม่สูงมาก
แล้วชั้นสามเนี่ยตรงพอดีเลยกับถังขยะ
ไปดูเอ๊ะทำไมมันมีกลิ่นน้ำยาล้างห้องน้ำดูทำความสะอาดอะไรอย่างนี้เหลือเกิน
ก็เจอหลักฐานอย่างที่เห็นนะครับ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราลงพื้นที่ไปยัง จุดเกิดเหตุนะครับ
ที่ทางทั้งคู่พักอาศัยอยู่
ไปสอบถามผู้ดูแลนะครับที่เขาทำงานอยู่ที่นั่น
ได้ข้อมูลว่าทั้งคู่พักอยู่ชั้นสามเป็นห้องริมสุดนะครับ
ตำแหน่งหน้าต่างห้องจะตรงกับจุดทิ้งขยะของคอนโดพอดีนะฮะ
ก็เลยเนี่ยทั้งคู่ก็เลยโยนถุงดำที่มีลูกของตัวเองอยู่ข้างใน
ทิ้งลงมา ค่ะ ไม่ได้เอามาวางด้วยนะคือโยนลงมาเลยนะ ส่วนคนขี่รถจักรยานยนต์รับจ้าง
ที่อยู่ในชุมชนซอยแจ้งวัฒนาปากเกร็ดยี่สิบหกบอกว่า
หลายคนในซอยเคยเห็นฝ่ายผู้หญิงนะครับที่เป็นแม่เด็กก็เดินไปเดินมาอยู่ในซอยนี่แหละ
ตลอดเวลาที่เจอก็สังเกตเห็นที่ท้องนะ ว่าก็มีท้องอ้วน นูนออกมาคล้ายกับคนตั้งท้อง
เพราะฉะนั้นไม่เชื่อว่าเป็นไปไม่ได้ที่ฝ่ายหญิงจะไม่รู้ว่าตัวเองตั้งท้อง
คือจะไม่รู้เลยเหรอว่าตัวเองมีอาการอะไรแบบอยู่ดีเอาแปดเก้าเดือนเฮ้ยปวดท้องเอ้า ลูกคลอดออกมาอย่างนี้เหรอ
โอ้โหยิ่งสารภาพก็ยิ่งทำให้เห็นถึงความใจดำของตัวเองนะฮะ
ส่วนคุณลุงนะครับอายุหกสิบปีนะคนที่ทางวินจักรยานยนต์ในพื้นที่บอกว่าเนี่ยแหละ
คือคนที่เจอทารกคนแรกเลยนะครับ เราก็ตามหาจนเจอนะฮะนี่ฮะ
คุณนัทพงศ์เรียบสันเทียผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปคุยด้วย
คุณลุงบอกว่าตอนแรกก็ไม่รู้หรอกว่ามีการเอาทารกใส่ถุงดำแล้วก็โยนทิ้งถังขยะ
จนกระทั่งมีรอปภกับมีเด็กนักศึกษา บอกว่าพบวัตถุคล้ายทารกถูกนำมาทิ้งที่ถังขยะ
ก็เลยไปดูนะฮะไปตรวจสอบด้วยพอไปถึงก็เห็นว่าที่ถุงดำมีรอยฉีกขาด
แล้วเห็นลักษณะคล้ายกับเหมือนแขนของเด็กมันลอดออกมาจากถุง
ก็ไปแกะปมถุงดำออก เปิดดูปรากฏว่าเป็นทารกแบบเพิ่งคลอดเลยนะฮะ
ผู้หญิงอยู่ในถุงดำปากเขียวมือเขียวหมดแล้วแต่ว่าเด็กยังรู้สึกตัว
คุณลุงเขาก็พยายามเอามือไปสะกิดเพื่อให้เด็กร้องให้เด็กมีสติให้เด็กร้องนะครับไม่หมดสติ
ปรากฏว่าพอเอามือไปสะกิดเนี่ยนะที่มือของทารกคนนี้นะ
คุณลุงบอกว่า บีบนิ้วอะ บีบนิ้วลุงอะเด็กยังรู้สึกตัวยังบีบนิ้วลุงอยู่เลยนะครับ
ลุงก็เลยพูดกับทารกน้อยคนนี้ว่าไอ้หนูยังไงต้องรอดนะ แต่ตอนนี้ที่สุดแล้วเด็กก็เสียชีวิตแล้ว
ลุงบอกว่าก็เสียใจมากนะครับที่สุดแล้วเด็กก็เสียชีวิตจนได้
ไม่เด็กมันบอก เด็กที่พัก มันก็บอกเจ้าของหอเจ้าของหอก็โทรบอก
ก็เลยมาดู ไม่ใช่

พื้นที่ทั้งหมดใหม่ปลกมันก็กองอยู่ตรงนั้น

ไม่รู้ตอนนั้นมันยังไม่ตาย

เอามือไปจิ้มมันมันก็เอามือตอบรับ

ไปชี้อย่างนี้ไงไปชี้มันอะ
พอเห็นมันอ้อยเราก็ไปจี้มัน
แล้วมันก็เอามือไฝ่คว้ามาหา

แล้วลุงพูดอะไรไหมไอ้หนูรอดแล้วลูกเออก็บอกพูดยังไง

บอกว่าเฮ้ยรอดนะ

ส่วนเรื่องของการดำเนินคดีกับทั้งคู่นะคะ
นางสาวออมวัยสิบแปดกับแฟนนุ่มวัยยี่สิบสามเนี่ย
ล่าสุดพนักงานสอบสวนสพปากเกร็ด

ตำรวจเขาบอกแจ้งข้อหาทั้งคู่เลย

ก็จะนำทั้งคู่ไปฝากขังต่อสารจังหวัดนทบุรี
วันพรุ่งนี้และคัดค้านการประกันตัว
ภาพที่เห็นก็คือทั้งคู่ไปจุดทูบ
ขอขมาที่จุดเกิดเหตุ
แล้วตัวนางสาวออมแม่เด็กที่อายุแค่สิบแปดเนี่ย

สำนึกแล้วในสิ่งที่ทำลงไป
แต่ตำรวจก็เลยบอกว่ามันเป็นอุทาหรณ์จริง
สำหรับเยาวชนวัยรุ่นที่ตั้งคันโดยไม่พร้อม

ด้วยการก่อเหตุในลักษณะที่ใจดำแบบนี้